สำหรับผู้ที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ

โครงการคนไทยนะครับ
เป็นบอกว่าเป็นโครงการบ้านคนไทยประชารัฐ

กรมธนารักษ์ก็เปิดให้ประชาชนได้จองนะครับ
ที่จังหวัดเชียงรายชาวบ้านแห่จองนับร้อยเลยทีเดียวนะครับ
ผู้มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไปในจังหวัดเชียงรายกว่าร้อยคน

แสดงความจำนงจองสิทธิ์ในโครงการบ้านคนไทยประชารัฐ
หลังกรมธนาลักษณ์ได้จัดเตรียมพื้นที่ราชพัสดุนะครับ
ในตำบลเวียงอำเภอเวียง ขออภัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เพื่อดำเนินการโครงการบ้านคนไทยประชารัฐตามมติของคณะรัฐมนตรี
โดยจะเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ
ประชาชนที่มาลงทะเบียนส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
อยากมีบ้านเพื่อลดภาระค่าเช่าบ้านในปัจจุบัน
และให้ลูกหลานได้มีที่อยู่อาศัยครับ
เพราะปัจจุบันนี้ไม่มีบ้านไง ต้องเจ้าบนยูอะเจ้าก็อยากเป็น พรเป็นของตัวเองเนี่ยเจ้าถามบนว่าราคาประมาณอ่า ห้าแสนห้าถึงเจ็ดแสนเนี่ยจะส่งไหวถึงไหน แล้วก็เปิ้นจะมี สองพันแปดถึงสามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งเขาก็จะเอาประมาณเนี่ยสองสองพันแปดหรือสามพันหนึ่งเนี่ยเจ้าเพราะตึงวัน
นี่เจ้าบ้านไปก็สามปันแล้ว นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอเสียงของประชาชนเขาก็บอกว่าดีนะ
มีโครงการแบบนี้ ทีนี้ทางด้านนางสาวอมรรัตน์กล่ำภพรองอธิบดีกรมธนารักษ์
ก็เปิดเผยนะคะว่าโครงการบ้านคนไทยประชารัฐจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ถือว่าเป็นหนึ่งในแปดโครงการที่จะดำเนินการในระยะแรกก่อนนะคะ
เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยที่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้
แล้วก็เบื้องต้นค่ะ โครงการที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยจะมีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสอง ยูนิต
ราคาก็อยู่ที่ สามแสนถึงเจ็ดแสนบาท
ตอนนี้เนี่ยนะคะมีเอกชนที่สนใจยื่นซองประมูลเข้าร่วมดำเนินการแล้วทั้งหมด เจ็ด ราย แล้วก็คิดว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ น่าจะได้ผู้ชนะการประมูลไม่เกิน ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ หลังจากที่ได้ผู้ชนะการประมูล
แล้วก็จะเสนอเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม

ก็จะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณปีนึง

ชาวเชียงรายเขาบอกว่าจะให้สิทธิ์ประชาชน
ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเนี่ย
มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านเป็นกลุ่มแรกก่อนนะ
หลังจากนั้นก็จะขยายให้กับประชาชน
ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
แล้วผ่อนสบายคุณ งวดหนึ่งสองพันบาทครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นประชาชนทั่วไปตามลำดับนะคะ
แล้วไม่ได้จำกัดด้วยว่าจะต้องเป็นบ้านหลังแรก
แต่สิ่งที่จำกัดคือจำกัดสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์
ทุกโครงการทั้ง แปด จังหวัดทั่วประเทศ
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะ

ก็อย่างที่บอกนะคะมีเชียงรายไปแล้ว
อกจากนี้ก็จะมีชนบุรีประจวบเชียงใหม่ขอนแก่นอุดร
ส่วนปีหกสองก็จะเป็นลำปางแล้วก็นครพนม
ครบทั้ง แปด โครงการ แปด จังหวัดนั่นเองนะคะ

ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเรารายงานให้ทราบอยู่แล้วนะคะ